สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นั้นเรายังคงเกาะติดเรื่องของพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่วันนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบกันบ้างแล้ว

สุดสัปดาห์นี้ยังคงอยู่ในห่วงระยะเวลาที่หลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ
โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเอาไว้นะครับว่า
ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นั่นก็คือวันอาทิตย์นะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเฝ้าตรวจสอบลักษณะอากาศเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมานั้นยังคง ไปปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
จึงทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลมกระโชกแรงได้
พื้นที่ที่ยังคงได้รับอิทธิพลในตอนบนจนถึงตอนกลางก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยอย่างพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้คลื่นตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีเรื่อยยาวลงมา
จะมีโอกาสสูงขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่ครับ
โดยคาดการณ์ว่าคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในระยะนี้
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในแต่ละจังหวัดแต่ละภาค

อาทิตย์ท้องฟ้าจะเริ่มเปิดนะครับแดดจะแรง
อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
ภาคตะวันออกครับไปบริเวณจังหวัดระยอง
หลังจากนี้ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิสูงสุดยังคงทรง
นะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชในระยะนี้คงต้องระวังเรื่องคลื่นหน่อย
แต่ว่าตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปในพื้นที่จะเริ่มมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้น
อุณหภูมิสูงสุดก็ยังคงทรงๆครับประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีโอกาสตกไปจนถึงวันอาทิตย์นี้หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยๆเย็นลงนะครับ
โดยพบว่าวันพุธนั้นมีโอกาสที่จะได้เจออากาศเย็นๆสบายๆอุณหภูมิสูงสุด
ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดนะครับนอกจากจะต้องระวังภัยต่างๆแล้ว
สุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ